จะไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่าในโลกออนไลน์เขามีดราม่ากันอยู่
ก็เลยงานนี้ก็เข้าครอบครัวตลกชื่อดังอย่างแจ๊สชวนชื่นและภรรยาไอ้แจงแจงจิตนะที่ทั้งคู่อัดคลิปแกล้งทะเลาะกัน
เพื่อดูว่าลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องแตงไทยเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอย่างไร

แต่เมื่อโพสต์คลิปดังกล่าว ลงโซเชียลก็กลายเป็นดราม่าใหญ่โต
เพราะว่าในคลิปที่สร้างสถานการณ์ขึ้นมาเป็นการทำร้ายร่างกาย
คืออะมีคลิปให้ดูด้วยอะดูคลิปไปด้วยนะครับ
มามี นะมามีช่วยมามีด้วย

ไม่ได้หยิบปืนหรอกพอดีไปเจอปืนมันวางอยู่
ปืน ปลอมปืนเด็ก เล่น ปืนเด็กเล่นนะก็เลยก็เลยกลายเป็นเอ่อ ยิงปืนปลอมปืนปลอม ใช่ไหมก็ปืนปลอมแหละ
ชาวชาวโซเชียลก็เลยแบบว่าโละแบบด่าซะ
ว่าเล่นทำอย่างนี้ไปได้ไงมันไม่เหมาะไม่ควร
ต่อหน้าลูกด้วยแล้วเหยียบหน้าแม่อย่างเงี้ย
ล่าสุดหนุ่มแจ๊ดได้รีบลบคลิปคลิปที่เขาเนี่ย
แล้วก็พร้อมกับข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
ขอโทษกับการกระทำดังกล่าว ขอโทษด้วยนะครับ
ถ้าวิดีโอวันนี้ทำให้ทุกคนไม่พอใจ
ผมไม่มีเจตนาร้ายเลยครับ จากใจ
และผมจะทำทุกคำติมาปรับปรุงนะครับ
คือจะเอาทุกคำติที่ติเนี่ยมาปรับปรุง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครอบครัวเรานะครับ

โอ้โอข่าวดูรุนแรงมากเลยนะคะ

ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าทำให้ไม่พอใจในพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก
อย่างที่ทุกคนต้องการเราจะปรับปรุงตัวนะคะ
ขอบคุณทุกคำสั่งสอนนะคะ
ไม่โกรธนะกันนะนะนะนะนะขอโทษ ดีกันนะ
นั่นน่ะนะอันนี้ก็โทรไปคุยกับไอ้แจง
แจงโทรมาก็บอกแจงมันอะไรเกิดอะไรแจงว่าว่าเล่นกันเล่นกันแล้วก็ แล้วเป็นไงมั้ย
ลูกจะแบบอยู่ข้าง อ่า รักใคร อะไรเงี้ย รักใครเงี้ยจะ ช่วยใครเงี้ยเหรอ

ไม่แต่พอดีแบบมันมีเหยียบหน้าไง
มันก็เลย มันเป็นความรุนแรงในครอบครัว
ซึ่งไม่ควร ทำต่อหน้าลูก นะคะ ใช่ ใช่แล้วเด็กมันจะจำ ไงพี่
แล้วก็สองถ้าจะเล่นทะเลาะกันลองทะเลาะให้น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหม
อย่าถึงขั้นเหยียบหน้า ใช่ไหมสาม
ถ้าอยากจะทดลองอันนี้เพื่อจะดูลูกต้องโพสต์ไหมอะ
เออต้องโพสต์ไหมเก็บไว้เก็บไว้พิจารณากันเองดีไหม

สมัยนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการถ่ายคลิปเนี่ยเป็นเรื่องแบบว่า ปกติ

แต่การที่เราโพสต์เนี่ย มันไม่มีแบบนี้

แต่เขาก็เห็นแค่ความควรความไม่ควรใช่ป่ะ อ่า แต่มัน

เดี๋ยวเด็กก็ไปแบบเดี๋ยวไม่ใช่เด็ก ลูกนะไม่กลัว

ความ รุนแรงใน ครอบครัวไม่ควรให้เกิดเหยียบหน้าเมียอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็ยอมรับแล้วเขาบอกเขาผิดขอโทษด้วย

เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจคือเล่นกันเฉย
เพราะธรรมดาสองคนนี้เขาก็เล่นกันแรงๆอย่างนี้อยู่แล้ว
เพราะว่าพจน์พจน์เจอเขาบ่อยไง แต่
คุยกับเมียเขาบ่อย ว่า ไม่เดี๋ยว
เด็กมันจะรู้เรื่องไหมมันจะแยกแยะเป็น

เด็กยังแยกไม่ได้แยกแยะไม่เป็น
ขนาดผู้ใหญ่ดูคลิปเนี่ยยังแยกไม่ได้ว่านี่เขาเล่นกันหรือจริง

แล้วก็ถ้าเกิดจะทดสอบอะไรในครอบครัว
ก็ไม่จำเป็นต้องโพสต์ถึงจะถ่ายไว้เก็บไว้ดูคนเดียวได้ไหม

เพียงแต่เรากำลังวิเคราะห์ความเหมาะความควร
หนักหนากว่านี้เราก็ยังให้อภัยกันเลย

ควร แต่จะไปโกรธแจ๊สทำไมเนาะ

แต่การขี้เล่นของเขาเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้

อยู่พอสมควร ไม่ก็คือเราก็เอ่อ ใครที่เห็นภาพก็อย่าเลียนแบบนะอย่าเลียนแบบไม่ดีไม่ดี
จะบอกว่าวันหน้าวันหลังจะทำอะไรต่อหน้าลูกคิดดี คิดให้ดี ดึง สติ กันหน่อยจะ บอกอย่างนี้ก่อนว่า

เอาคลิปมาถ่ายไอ้มาโพสต์กันให้คนเห็นนะนึกออกไหม พอเราคนดูเนี่ยมันก็จะต้องเลียนแบบกันนะใช่
เด็กผู้หญิงตบกันแย่งผู้ชายเนี่ยมันเยอะมากเลย ใช่ตบกันเป็นว่าเล่นอืม ไม่และ ที่สำคัญเราเป็นดาราได้ไง
เราเป็นคนของสาธารณะเราก็ต้องดูให้ดีเลยว่าอันไหนสมควรอันไหนไม่สมควรใช่